เกมข่มขู่รุ่นน้องก่อนครับ

รอจังหวะชัดเท่านั้นครับ

นี่ครับหันเข้าไปที่ฐานล่างครับ

พิชัยเกี่ยวก็หวดคืนครับ

จริงๆครับ โอ้โห

โอ้ บิ๊กชัยอแสนศึก

ได้เลือดครับบริเวณใต้ตาทางด้านขวานะครับ

ซ้ายเข้ามาครับเกี่ยวได้แล้วเททิ้งครับ
ดูจังหวะตบกาดสวยนะครับท่านผู้ชมครับ

หลังจากที่หมุนตีหมุนเสียบไปแล้วนะครับ
ยัดต่อยัดแทงต่อแทงครับ

ครับมิตรชัยดูครับตบกาดแล้วฟันด้วยซ้ายครับ
โอ้โห ล่วงทันทีครับ
หน้าขาเขอมันสั่นครับโอ้โหไม่ล่วงยังไงไหวเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตบปุ๊บฟันปั๊บครับสมบูรณ์แบบครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหและแชมป์รุ่นพิกัดห้าสิบสามกิโลกรัมคนใหม่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยครับ
และคุณผู้ชมครับเราได้แชมเปี้ยนคนใหม่แล้วครับ
ผู้ท้าชิงของเราเอาชนะไปได้และเป็นแชมเปี้ยนของเราในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม